มาดูเรื่องของหมอกระเป๋ากันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนี้ใครก็เป็นหมอกันได้ไม่ต้องไปเรียน
แต่มันมีความผิดนะ

แล้วถ้าทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บได้รับอันตราย
ฝีมือของตัวเองโทษยิ่งหนักไปกันใหญ่นะคะ
พูดแบบนี้เพราะว่ามีสาวคนหนึ่งค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นแม่ค้าขายน้ำหอมอยู่ในโลกออนไลน์นะ
และหลังจากนั้นค่ะผันตัวมาเป็นคุณหมอ
หมอกระเป๋าฉีดโบท็อกให้กับคุณอ่า
ฉีดโบท็อกซ์ให้กับคนในระแวกบ้าน
ทำมาแล้วสามปีสุดท้ายมาถูกจับกลุ่มได้นะคะ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด

หรือบกปคบได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีคนบริการฉีดโบท็อกซ์
โดยไม่ได้รับอนุญาตผ่านเฟซบุ๊กที่มีชื่อว่านนลพันธ์เศรษฐวิบูลย์
ตำรวจสืบสวนจนทราบที่ตั้งของสถานบริการดังกล่าวนะคะอยู่แถวแถวร่มเกล้า
วางแผนเข้าจับกลุ่มหมอกระเป๋ารายนี้นะคะ
ตำรวจใช้วิธีไหนให้สายลับติดต่อไปบอกมีปัญหามีริ้วรอยกรามโต
พอสายลับเข้าไปรับบริการเตรียมแล้วนะ
เข็มจ่ออยู่ที่กรามและกำลังจะเข้าเนื้อแล้วเจ้าหน้าที่
แสดงตัวจับกุมค่ะแล้วก็ควบคุมตัวหมอกระเป๋ารายนี้นะคะชื่อน้องโบค่ะ
นางสาวนลพันธ์เศรษฐวิบูลย์แล้วก็นำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านต่อนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่เคหาร่มกล้ายี่สิบสี่เขตลาดกระบัง
ไปเจอของกลางเป็นอุปกรณ์แล้วก็มียาจำนวนมาก
นางสาวโบรับสารภาพว่ารับจ้างฉีดโบท็อกซ์เข็มละ สามพัน บาท
เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายน้ำหอมต่างคือก่อนหน้านี้นะแต่รายได้
ลดความอ้วนตามหน้าตามแขนตามขาเนี่ยนะคะ
วิตามินบีก็มีวิตามินซีก็มีแล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
แถวย่านพักนั่นแหละส่วนใหญ่เป็นขาประจำค่ะรู้กัน

แต่ละวันมีลูกค้าเวียนมาใช้บริการ
เกือบทุกวันเลยวันละสองคนบ้างวันละสามคนบ้าง
ถามว่าวิธีฉีดได้มาจากไหนมั่วหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอเคยเป็นผู้ช่วยที่พยาบาล
เป็นผู้ช่วยพยาบาลที่คลินิกแถวลาดพร้าว
ตอนนั้นทำอยู่นานเหมือนกันก็เลยจำวิธีมาได้
ต่อมาตั้งท้องออกจากงานแล้วไม่ได้กลับไปทำงานที่คลินิกที่ลาดพร้าวอีก
แต่วิธีน่ะเธอจำได้ก็เลยมาเปิดคลินิกเองแบบนี้
ให้บริการมาสามปีแล้วเธอบอกด้วยนะ
สามปีแล้วหนูไม่เคยฉีดให้ใครผิดพลาดสักคน
หรือมีปัญหาสักรายเลยเธอบอกแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชะนันนัท สารถวันแพทย์
เป็นผู้กำกับการสี่ปกบคบเปิดเผยว่า
จากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาทำตัวเป็นหมอเถื่อนเปิดคลินิก
เขาก็รับสารภาพว่าแอบเปิดแบบนี้มาสามปีแล้ว
ตำรวจแจ้งข้อหาค่ะประกอบเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากการตรวจสอบยาและสารที่นำมาฉีดให้กับลูกค้า

จึงแจ้งข้อกล่าวหาจำหน่ายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
โดยไม่ได้รับอนุญาตไปอีกค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะคะตำรวจเองก็ฝากเตือนประชาชน
ที่นิยมใช้บริการฉีดการเสริมความงาม
บอกว่าคลินิกเสริมความงาม
ถ้าจะไปใช้บริการเนี่ยนะขอให้เลือกใช้บริการหน่อย
ไปดูซิว่ามีแพทย์มีใบรับรองต่างหรือเปล่า
โดยเฉพาะสถานพยาบาลต้องถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกต้องมันอาจจะเกิดอันตรายได้
ก่อนฉีดพิจารณาให้ถี่ถ้วน

ส่วนผู้ที่ลักลอบเปิดคลินิกเถื่อนทำตัวเป็นหมอกระเป๋าเอาตังเข้าตัวเอง
มีความผิดตามกฎหมายประกอบเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีอัตราโทษจำคุก สาม ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ
สวยแบบประหยัดนะมันก็ต้องระวังกันหน่อยนะคะน่ากลัวนะคะเรื่องนี้